มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายรังสิตนครนายกนะครับ
นายกอันนี้ต้องชมตำรวจเพราะว่าได้รับแจ้งว่าเจอคนที่ลักษณะดูแล้วไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะฮะนี่
เดินถือเหล็กแหลมอยู่ด้วยนะฮะ
จ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบนะฮะ เดี๋ยวไปฟังนะครับ
ว่าเขาบอกว่ายังไงบ้างตอนที่ตามไปเจอเนี่ย
เข้าสู่พระนครแห่งต้นเพลิง
ว่านครนายก มาปฏิบัติภารกิจอะไรครับพี่ ตกหูแล้วก็ฆ่าเจ็ดโคตรหมู่เหล่าของมหาไทย อ้าวมาจากไหนเนี่ย
มาจากมหาดไทยด้วย อ๋อจะมาฆ่ามหาดไทย มาจากกลาโหม ไม่ได้ฆ่า เยี่ยงกว่ากูแล้วก็ตายเจ็ดโคตรขั้วหมู่เรา ผู้ใดอยู่ภายใต้ความเป็นมหาไทยยงฟัง ตอนนี้กลาโหม คือความเป็นทหารทั้งหมด คือสุริยะเผ่าพั
ก็ฟังจับใจความได้ประมาณอย่างนี้ฮะ

เขาเป็นทหารอากาศโยธินหน่วยบัญชาการ
กรมสัญญาโชว์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด
เขาบอกว่านี่มันเป็นลักษณะของ
เครื่องส่งสัญญาณรหัสมอส
อ่านะเขาจะต้องมีมาภารกิจอะไรของเขา

แต่ชาวบ้านบอกไม่ส่งรหัสด้วยหรอก
โอ้โหเกิดไปตีไปฟันไปทำร้ายใครเข้าเนี่ยอันนี้ก็อันตราย
เพราะท่าทางแล้วดูแบบแหมแกก็ไม่รู้จะรู้เรื่องอะไรยังไงหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนะครับ
ตรวจสอบนี่ไม่มีเอกสารประจำตัวด้วยนะฮะ ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
ยังสื่อสารจับใจความอะไรกันไม่ได้
เดี๋ยวคงต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
มาช่วยรับไปดูลงดูแลเรื่องของสภาพจิตอะไรกันต่อไปนะครับ